หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
จู่มีอาการคลุ้มคลั่งทำลายทรัพย์สินในบ้าน
หลังจากนั้นวิ่งออกไปข้างนอกไปทุบรถชาวบ้าน
ซึ่งจอดอยู่บริเวณนั้นเสียหายอีกสามคันนะคะ
หนึ่งในชาวบ้านค่ะชื่อว่านายนัฐกิจค่ะ
พาทีมข่าวของเราไปดูรถของตัวเองเนี่ยนะคะ
มันแยกแบบนี้และนอกจากนั้นก็มีจุดเสียหายจุดอื่นรอบคันเลยนะคะ
นายนัฐกิจเป็นหนึ่งในผู้เสียหายค่ะ
พาทีมข่าวของเราเดินดูรอบรถเลยนะ
เขาบอกว่ารถคันนี้เขาจอดไว้ที่หน้าบ้านเองนะ
แต่พอออกมาเอ้าทำไมมันมีรอยถูกทุบทำลายทั้งที่ตัวรถ
ไฟหน้าก็แตกกระจกมองข้างก็พัง
จากรถของเขาแล้วยังมีอีกสองคันที่ได้รับความเสียหายนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถนนเก้าพี่น้องซอยหนึ่งเขตเทศบาล
เมืองควนลังอำเภอหาดใหญ่สงขลานะคะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุทราบชื่อต่อมาชื่อว่านายวงเทพเทียมเมือง
อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่เดียวกันนั่นแหละ
มีอาการเมายาเสพติดอลวาดทุบทำลายทรัพย์สินภายในบ้านของตัวเองก่อน
จากนั้นก็เดินออกมานอกบ้านมาทำลายรถยนต์ของคนอื่นที่จอดอยู่บริเวณนั้นนะคะ
นายนัฐกิจเจ้าของรถหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่า
ในวงเทพคนที่ก่อเหตุเป็นอดีตลูกจ้างที่ร้านขายเสื้อผ้ามือสองของเขาเองด้วยนะ
ระยะหลังสังเกตว่ามีอาการติดยาเสพติดอย่างหนักก็เลยให้หยุดงาน

กระทั่งวันนี้เกิดอาการคลุ้มคลั่งทำลายทรัพย์สินภายในบ้านของตัวเอง
รวมทั้งออกมาทุบทำลายรถยนต์ของชาวบ้านนะคะ
ว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากยาเสพติดนี่แหละ

ก่อนที่เขาจะออกมาทำอย่างนี้ก็มีอาการแบบซึมเศร้าอยู่ในร้านครับ
ก็พูดจาเบาไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
ก็เลยมาทำงานผมก็ให้มาปกติแต่ว่าอยู่ก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง
มาสายบ้างอะไรอย่างนี้ผมก็โอเคเราก็ยินดีทุกอย่าง
แต่ว่าบางครั้งน้องมันนั่งอยู่เขามีจิตหลอนบางทีไปสอบถามคนข้างร้านว่าอะไรยังไง
เขาอะไรอย่างนี้ครับ อืมนั่นแหละก็เลยเป็นปัญหากับที่ร้านด้วย
ต่อมาตำรวจนำตัวไปสงบสติอารมณ์ภายในห้องขังของสถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่
อาการคลุ้มคลั่งคือดีขึ้นกลับมาเป็นปกติ
แล้วอีกหนึ่งอย่างสำคัญก็คือไปตรวจปัสสาวะ
พบว่าปัสสาวะของผู้ก่อเหตุเป็นสีม่วง
มันถึงบางอ้อนะคะเพราะว่าเสพยาเสพติดนี่แหละ
หลังจากนั้นแม่ของผู้ต้องหามาเจรจากับผู้เสียหาย
โดยบอกว่าจะรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ